สิบเจ็ดนาฬิกาคือเวลานัดหมายนะคะที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขานัดรวมตัวกัน
เพื่อเคลื่อนผลไปยังบริเวณหน้าสถานทูตเยอรมนี
ตอนนี้ก็นับถอยหลังเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่แล้วเนี่ยนะคะ
กับคุณภูริพัฒน์ บุญนินจะรายงานสดสถานการณ์ล่าสุดเข้ามา
เลยนะคะ คุณภูริพัฒน์คะเชิญเลยค่ะ คุณผู้ชมครับอีกไม่ถึง
ยี่สิบนาทีจะถึงเวลาในการนัดหมายของกลุ่มรัศดรที่
จะมารวมตัวกันบริเวณแยกสามย่านตรงด้านหน้าของห้าง
สามย่านมิดทาวน์จุดที่ผมยืนอยู่นะครับ
ภาพด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าจะมีนะตอนนี้นั้น
มีกลุ่มมวลชนทยอยเดินทางมาอยู่บริเวณ
ถนนสามย่านฝั่งห้างสามย่านมิทาแล้ว
เป็นที่เรียบร้อยโดยตอนนี้บางส่วนนั้น
มีการลงสู่พื้นผิวการจราจรบริเวณ
ถนนพญาไทยแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้บริเวณจุดนี้ยังคงเปิดการสัญจรไปมาปกติ
มีรถของแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงที่อยู่ด้านข้างของผมนะฮะมาประกาศให้กลุ่มมวลชนนั้นเริ่มลงสู่ถนน
เมื่อสักครู่นี้เองทำให้กลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้
พากันทยอยเดินลงไปสู่พื้นผิวการจราจร
ที่เป็นบริเวณแยกสามย่านตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมครับด้านขวาของผมผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ
ซึ่งเป็นห้างของศูนย์การค้าสามย่านมิดทาวน์
ตอนนี้มีกลุ่มสตาฟไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกาดหน่วยแพทย์อาสาจากพี่ต่าง
ซึ่งวันนี้หน่วยแพทย์อาสานั้นมีการสวมใส่หมวกสีขาวและปอกแขนสีขาว
นั่นเป็นผมได้สอบถามกับหน่วยแพทย์ที่อยู่ที่นี่นะครับ
บอกว่าเป็นหน่วยแพทย์อาสาที่จะคอยช่วยเหลือปฐมพยาบาลเล็กน้อย
หรือว่ามีใครเจ็บใครป่วยก็จะสามารถที่จะเรียกร้องแล้วก็เข้าไปประถมพยาบาลได้
โดยวันนี้ให้สังเกตหน่วยแพทย์อาสากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ใส่ปอกแขนสีขาว
ด้านหน้าห้างสามย่านมิทาวน์ตรงนี้คุณผู้ชมครับ
ตรงนี้เป็นจุดรวมตัวกันของกลุ่มมวลชนที่จะมารวมตัวกัน
ก่อนที่จะเดินไปยังสถานทูตเยอรมนีในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้
ตอนช่วงบ่ายตอนที่ผมมาสังเกตการณ์คุณผู้ชมครับ
ห้างสรรพสินค้านั้นมีการนำรั้วเหล็กมากั้นไว้
บริเวณพื้นที่ของด้านข้างของห้างสรรพสินค้านะครับ
เนื่องจากว่าไม่ต้องการให้มวลชนนั้นมารวมกลุ่มกันอยู่ตรงนี้
จะเปิดเฉพาะก็แต่ฟุตบาทที่เป็นพื้นที่สาธารณะ
ให้กับกลุ่มมวลชนได้รวมตัวกันอยู่บริเวณพื้นที่นี้
แต่ทันทีที่กลุ่มมวลชนมากันเยอะครับคุณผู้ชมครับ
มันก็ไม่สามารถที่จะกั้นพื้นที่ได้
ทำให้กลุ่มมวลชนทะลักไปอยู่ด้านหน้าของห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บนเวทีที่เป็นทงแดงนั่นนะฮะ
เป็นของกลุ่มคนเสื้อแดงที่มีการนำเอารถเครื่องขยายเสียงมาตั้งบนจุดนี้เมื่อสักครู่นี้
อย่างที่ผมบอกไปว่ามีการประกาศให้กลุ่มมวลชนที่มารออยู่ตรงนี้นั้น
ได้เดินลงสู่พื้นผิวการจราจรแล้วเป็นที่เรียบร้อย
บนสะพานลอยผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบนสะพานลอยครับ
ณตอนนี้ไม่มีรถสัญจรผ่านไปมาแล้วนะครับ
ซึ่งณตอนนี้ทราบว่ามีการปิดการจราจรแล้วเป็นที่เรียบร้อย
โดยณตอนนี้นั้นอีกเพียงเวลาไม่กี่นาทีก็จะถึงเวลานัดหมายที่กลุ่มมวลชนจะรวมตัวกัน
และเดินไปยังสถานทูตเยอรมันในช่วงเย็นของวันนี้ครับ
ทั้งหมดนั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากแยกสามย่านครับ
ขอบคุณค่ะคุณภูริพัฒน์นะคะเป็นบรรยากาศล่าสุด
เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวคงจะได้ติดตามบรรยากาศกันอีกรอบหนึ่งนะคะ

เราส่งผู้สื่อข่าวประจำทุกจุดแล้วก็รายงานได้ตลอดเลยนะคะ
ติดตามผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี่แหละ